คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนโยนประเด็นไปว่ามีไอดอลชื่อดังไปเป็นกิ๊กกักกับผู้กำกับรายการรายการหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
ร้อนจนต้นสังกัดเนี่ยต้องออกมาโพสต์ชี้แจงว่าให้รอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
อย่าเพิ่งเชื่อจากการเสพข่าวในโซเชียลนะคะ
ว่าน้องเจอข่าวหนักขนาดนี้สภาพจิตใจเป็นอย่างไรบ้าง

พวกเราทุกคนก็ให้กำลังใจน้องกับทุกๆเรื่องนะคะ
แล้วก็จะไม่ค่อยถามเรื่องส่วนตัวน้องเท่าไหร่

ใช่ค่ะหนูหนูถามน้องว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้

ไม่ไม่ได้มีอะไรผิดปกติค่ะ
เมื่อวานก็มีเต้น theater ด้วยค่ะ
จริงๆเราก็ไม่ได้อะไร จริงๆเขาเครียดไหมคะ อืม คิดว่ามีบ้าง อืม ด้วยส่วนตัวหนูที่หนู
ข้างไวเพราะฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ยต้องระมัดระวัง
วิจารณ์กันไปเดี๋ยวจะโดนข้อหามินประมาทไม่รู้ตัวนะจ๊ะ
พรบคอมพิวเตอร์เขาเอาจริงแล้วเดี๋ยวนี้นะ